สวัสดีคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้าวันนี้วันจันทร์นะคะ
เปิดมาต้นเดือนต้นสัปดาห์เรื่องใหญ่มีความเคลื่อนไหวทันที

ประเทศไทยเขาบอกว่าเป็นศูนย์กลางของการค้ามนุษย์
ทางภาคใต้ไปที่หาดใหญ่ ค่ะ
นะฮะเด็กที่จะถูกส่งไปที่มาเลเซียเนี่ยจะผ่านที่หาดใหญ่นะฮะ

ก็ส่งไปที่หาดใหญ่จากหาดใหญ่ก็เข้ามาเลเซีย

ก็เพราะว่าไปมีเด็กที่ไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย

อายุสิบห้าปีทำในสถานบริการที่มาเลเซียแล้วทำไม่ไหว
ก็เพราะว่าถูกบีบบังคับก็มาร้องมูลนิธิเอ็นวายเดอร์
ก็ปรากฏว่าเมื่อคุ้มครองเด็กคนนี้ก็ได้มีการสอบสวนว่า
เอ๊ะมาทำงานที่นี่ได้ยังไง

แสดงว่าอายุสิบสองมันทำงานสถานบริการแล้ว
ก็ปรากฏว่าทั้งสองหน่วยงานเนี่ยบุกจับไป
เมื่อหลังปีใหม่มกราเมื่อเข้าไปแล้ว
เพราะไปตามจับหาใครครับ

เจอเด็กต่ำกว่าสิบแปดอีก
แม้ว่าเด็กยินยอมก็ไม่ได้ ผิดกฎหมายอยู่ดี

คดีเก่า บวก คดีใหม่ คดีใหม่

อันนี้เป็นคดีพิเศษทั้งสองคดี
ก็ออกมาเป็นคดีค้ามนุษย์

ดังนั้นที่เมื่อกี้ผมอธิบายมีทั้งส่วนที่
อยู่นอกและอยู่ที่ในประเทศ ค่ะ

บวก เจ็ดสิบสอง แฟ้มเป็นเท่าไหร่คุณมิ้น

ข้อมูลเป็นหน้าคือ สองหมื่นห้าพัน แผ่น
ก็ปรากฏว่ามีกลุ่มทั้งหมดเนี่ย

มีทั้งหมด สี่สิบห้า คน

เนี่ยนะ อีกสามสี่วันนะ ใช่ค่ะฝากขัง

อายการทำงานคู่ขนานกันไปอยู่แล้ว

ควบคู่กันไปดังนั้นวันที่ห้าเดือนสี่

เป็นคนส่งเสริมสนับสนุนไหมคะ?

คนนี้สุดยอด

ห้าสิบหก อันนี้ในกบ
คนสำคัญอีกคนนึงก็คือปาติ๊ก
ปาติ๊กเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้จัดการ
ปาติ๊กกบและเชียร์แขกคนอื่นนะฮะ

ที่จะต้องคุมผมแนะนำเลยต้องไปที่เชียร์แขกเท่านั้น เชียร์แขกคือบุคคลส

ออกมาจากย่างกุ้งที่พม่ามันดาเลแล้วเดินมาที่วิคโตเรียเองหรือเปล่า

นี่คือกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สาม

ในหน้าก็มาบอกเชียร์แขกว่าเอ๊ะคนนี้เนี่ยมาทำงานเนี่ย
ก็เบอร์นี้นะจะให้เงินสตางค์สองร้อย
คืออะไรคือเปอร์เซ็นต์ในการเชียร์
เชียร์เด็กที่ผิดกฎหมายต่ำกว่าสิบแปด
ดังนั้นนายหน้าก็จะให้เงินสองร้อยบาทต่อการเชียร์หนึ่งครั้ง
เชียร์เด็กคนนี้เฉลี่ยวันละสามครั้ง
ถ้าผมมีสิบคนก็แสดงว่ามีสามสิบรอบ
รอบเป็นเงินเท่าไหร่ หกพัน บาท

บาทเนี่ยสำหรับสิบคนเองนะถ้าผมมีร้อยคนล่ะก็เป็นหกหมื่น
ดังนั้นรายได้ตรงนี้กระจายให้กับใครครับ
เชียร์แขก และแคชเชียร์นะฮะ เชียร์แขก
จึงสมประโยชน์กันหมดนะฮะสมประโยชน์กันหมดทั้งสี่กลุ่ม
เชียร์แขกเชียร์แล้วได้สตางค์เอาไปแบ่งให้แคทเชียร์
ไม่งั้นก็งงโอ้ร้อยคนไอ้คนนี้ได้กี่รอบ
เชียร์อาจจะได้สักสิบยี่สิบบาทต่อรอบ
ยี่สิบบาทก็เหลือแปดเก้าสิบบาท
อันนั้นเงินที่ผิดกฎหมายที่ค้ามนุษย์จากเด็ก

เชียร์เจ้าของและนายหน้า

ก็ต้องเป็นบุคคลที่เป็นเจ้าของก็มีบุคคล
และนิติบุคคลนะครับ

เดี๋ยวเรามาคุยกันในเบรกถัดไปครับ
คุณผู้ชมสักครู่เดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ ชูวิทย์ตีแสก
หน้า คุณมิ้นเขาบอกว่าลูกผู้ชายชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน

มักจะถามผมว่าชูวิทย์ไปแฉเนี่ยชูวิทย์นายทุบหม้อข้าว
วิทย์ทำเลิกแล้วก็ไปให้คนอื่นเขาทำเสร็จแล้วก็ไปพูด
บางคนก็บอกว่าผมอิจฉา
บางคนก็บอกว่าผมขายไปแล้วไปยุ่งอะไร
คุณบินครับอะไรทั้งหลายที่ผมพูดมาตั้งแต่ในสภา
นิสัยผมเป็นคนพูดและสุดเสมอ
ผมไม่ได้เป็นคนเปิดเรื่องนี้คนแรก

นอกจากในหน้านอกจากเจ้าของนอกจากเชียร์แขกแคชเชียร์แล้วยังโดนอ้างยี่ด้วย
กลุ่มอ้างยี่เนี่ยคือกลุ่มไหนคือใครคะ

ไอ้นี่ยังพักไว้ก่อนฟอกเงิน
ยังมีกลุ่มที่น่าสนใจเรื่องการฟอกเงิน
ฟอกเงินเป็นอีกคดีหนึ่งคดีที่สอง

อันนี้กำลังไล่เลียงมาในคดีค้ามนุษย์ก่อน
คดีฟอกเงินยังไม่ไปถึงไหนนะ
ฟอกแล้วโดยปกติเขาฟอกดำเป็นขาว
แต่อันนี้มันไม่พอ จะฟอกเป็นสีชมพู

ฟอกขาวเสร็จยังไปทำเป็นสีชมพูสีเทาสีม่วงให้ได้เงินอีก

จากดำเป็นขาวแล้วเป็นชมพู

อ้าง ยี่ ค่ะ ค้างไว้ที่ อ้างยี่ใช่ไหม อะอ้างยี่
อ้างยี่ อะอ้างยี่ก่อน

คำว่าอ้างยี่เป็นภาษาจีน
เกิดขึ้นในสมัยในปีประมาณสักปีรัชกาลที่แปด

ในช่วงนั้นมีจีนมาอาศัยอยู่เยอะ
ก็รวมตัวกันตั้งเป็นสมาคมลับ
สมาชิกของคณะกลุ่มบุคคล
ซึ่งปกปิดวิธีการดำเนินการ
และมุ่งหมายด้วยวิธีการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
กลุ่มนี้ถ้าเป็นหัวหน้าก็โดนสิบปี
ถ้าเป็นลูกน้องก็โดนเจ็ดปี
ผมก็บอกได้เลยเอ๊ะมันที่เดียวหรือเปล่า
มันเป็นเครือข่าย เป็นเครือข่าย
มีผู้ใหญ่วงการไหนไปเที่ยวบ้าง
เมื่อไปเที่ยวแล้วนายกัมพลซึ่งเป็นเจ้าของ

ถามจริงว่าไอ้คนมันบอกว่ากัมพล
เนี่ยโอ้โหเขาเล่นพระเล่นพระมีตังค์
จนขายพระมาซื้ออาบอบนวด

มันมีทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวนี้สี่ที่

ถูกปิด ถูกปิด

แถวรัชดาก็ไปรวมกันที่นั่น
แต่เอาละนะก็อย่างที่บอกแหละ
เมื่อไม่มีความผิดเกิดขึ้นไม่มีอะไรผมก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยว นี่ อ่า
สถานที่ที่เป็นเครือข่ายของนายกัมพล ซึ่งถ้าบอกไว้ก็เหมือนกับที่เมื่อกี้ผมบอกคุณมิ้นแหละ ค่ะ

ทีนี้ถามว่าที่อื่นผิดยังไง
มาดูการประชุมอันนี้นะฮะ
เป็นรายงานการประชุมที่ผมเคยเอามาพูดแล้วนะครับ
คือเขาอยากจะทำแบบให้เป็นทางการ

ประธานการประชุมรองประธานการประชุมครั้งที่ สามสิบสี่ทับหกศูนย์
วันที่พฤหัสที่ยี่สิบหกมีเดือนมีปี

โดนหมายจับแล้ว นิพา นิพา
วีระเทพสุพรเป็นประธานในที่ประชุม
เอาคนที่โดนหมายจับมาเป็นประธาน
เอาล่ะผู้เข้าร่วมประชุมครบเสร็จสับ
หัวหน้าบัญชีโคปาหัวหน้าบัญชีลองบีด
หัวหน้าบัญชีวิคโตเรียหัวหน้าบัญชีเดอร์ลอร์ด

มีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด สิบสอง คน
เรื่องสำคัญดูตรงข้อสองครับ นะฮะ ค่ะ
เขาเขียนว่าเรื่องการตรวจลงพื้นที่
ของเจ้าหน้าที่สัมภากรสัมภสามิตรตำรวจทหารมหาดไทย
อืม ทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ใช่เจ้าหน้าที่ราชการใช่ไหม นะ
กรณีการตรวจแบบทราบล่วงหน้า
คุณจุดและคุณจุด
จุดจะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่รับหน้า
และประสานงานกับทางแคชเชียร์โปรแกรมเมอร์
ว่าจะจัดเตรียมเอกสารพร้อมอุปกรณ์อย่างไร

เตรียมการให้เข้าออกตรงตามเวลาที่กำหนดนะ
โดยการบุกตรวจแบบจู่โจม

ทำการซ้อมรับสถานการณ์โดยการตัดสัญญาณระบบข้อมูล
และแคชเชียร์จะทำการเก็บเงินเครื่องรูดบัตรพร้อมเงินสด

ถามว่าคุณจะทำยังไงถ้าคุณทำถูกกฎหมาย
นี่คือการวางแผนการก่ออาชญากรรม
ซึ่งกระทำการเป็นเครือข่าย

การกระทำแบบนี้ก็เลยเข้าข่าย

มีการประชุมอ้างยี่นะฮะโดน

เห็นตอนแรกคุณชุวิตบอกมีตั้ง สองพัน สามพัน ล้านเลย
ไม่ใช่ผมบอกหลักฐานเขามี

นายกัมพลเป็นหุ้นใหญ่บริษัทอะไร
ทีนี้ตรงนี้ค้างอยู่นะครับ

ฟอกเงินที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะฮะ

การฟอกเงินเนี่ยโดยปกติมันตรงตัวอยู่แล้วว่าฟอก ค่ะ
แต่ฟอกแล้วยังปั่นด้วย

ที่ตลาดหลักทรัพย์ได้ยังไงคุณมิ้นครับ
ดูที่เครื่องเส้นทางการเงิน
ดูที่บัญชี ดูที่เครื่องรูดบัตร อืม
ผมนั้นไม่ได้ไปพูดเจตนาให้ใคร
ไปว่าร้ายใครแต่ปรากฏว่าจากเครื่องรูดบัตรเนี่ย
มันผ่านบัญชีนี้
แล้วก็ไปเข้าบัญชีนี้ตรงคือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์
คือไปซื้อไปขายทีนี้ปรากฏว่าหนี

ใช่เขาบอกตอนนี้นายกัมพลกำลังเร่งล่าตัวอยู่
เพราะว่าได้ข่าวว่าหนีออกไปประเทศเพื่อนบ้าน

อาจจะพม่าอาจจะกัมพูชาหรือเปล่า

ถ้าอยากรู้ก็ต้องติดตามผมอีกแล้วครับ

กหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณมิ้นครับ
เมื่อกี้ผมได้ชี้แจงแล้วว่า

สองคดี ในวิกตอเรียคดีค้ามนุษย์และฟอกเงินผม ได้อธิบายกระบวนการของการค้ามนุษย์ ค่ะ อาค่ะ
ซึ่งท่านดีเอสไอได้ส่งให้อายการ

เขา บอกไม่น่าหนักใจหรอกนั่นน่ะสิ
ตอนนี้อายัดเงินไปสามร้อยล้านแล้ว

มันมีกระบวนการกฎหมายซ้อนกฎหมายเข้าไปอีกที

เงินในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
มันต้องมีคณะอะไรครับปลต

ซึ่งกลุ่มนี้เขาเป็นคนดูแล

ตลาดหลักทรัพย์คือบริษัทมหาชน
อยู่หลายบริษัทด้วยกันนะฮะหลายบริษัทด้วยกัน

ถามว่านายกัมพลตอนนี้หายตัวไปไหน
ถ้าถูกถ้าควรก็ควรจะมาสู้ไม่ควรจะหลบหน้าหลบตา

สารสถิตยุติธรรมก็ต้องให้ความยุติธรรม
คนก็บอกอย่างที่คุณมิ้นว่าเนี่ยสงสัยอยู่เขมรอยู่ลาว
อืมระดับนายกัมพล
เพราะว่าประเทศนี้น่าสนใจประเทศนี้เนี่ย
ส่งคนเข้ามาถึงประเทศไทยรับฝากเงิน

ธนาคารที่อยู่ในประเทศนี้เดินทางมาในประเทศไทย
และไปหาบุคคลต่างที่คาดว่าเป็นเป้าหมายคือรับฝากเงิน
คือมาหาลูกค้าแบบนี้เลยเหรอคะ มาหาลูกค้าที่ประเทศไทย
ก็คือมีความเชี่ยวชาญเรื่องหุ้น

นายกัมพลอยู่ที่ประเทศนี้แหละครับ
อยู่ที่นี่อา ผมบอกอย่างนี้นะ ระดับผมบอกก็ไม่ค่อยผิดหรอกครับ
เรื่องพวกนี้ไม่ต้องกลัวแต่ไอ้ที่กลัวไปเนี่ยเอาเรื่องนี้ดีกว่า
ตู้กรองน้ำครึ่งล้าน อุ้ยสนั่นโซเชียลเลยคุณชุวิต ครับ
ตู้กรองน้ำตรงนี้ที่เขาส่งไปห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้
เครื่องละประมาณห้าแสนเขาส่งไปเท่าไหร่ร้อยตู้
ใช่ค่ะหนึ่งร้อยหนึ่ง ตู้ค่ะ หนึ่งร้อยหนึ่งตู้นะส่งไปห้าจังหวัดไหนครับท่านผู้ชมครับ
จังหวัดที่ส่งไปก็คือจังหวัดยะลาปัตตานีนาราธิวาสสงขลาสตูล สตูล
ทั้งหมดเนี่ยส่งไปหนึ่งร้อยหนึ่งใช่ไหม ก็เป็นเงินห้าสิบกว่าล้าน ค่ะ อื
เขาบอกว่าไอ้ตู้กรองน้ำเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษกว่าตู้กรองน้ำอื่น
ถ้าตู้กองน้ำอื่นมันราคาซื้อสักห้าหมื่น

กรองน้ำที่ท่านผู้ชมที่เห็นเนี่ยก็คือตู้กรองน้ำที่เราไปกดตามชุมชนเห็นไหมครับ

แต่นี่เขาบอกมันเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยคุณชูวิทย์
อันนี้มันพิเศษตรงที่ว่าเขาบอกว่า
ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าใช้พลังแสงอาทิตย์
คุณสมบัติสองคือมีระบบออนไลน์
หมายความว่าเสียเสืออะไรเนี่ยไม่ต้องไปห่วงมันออโต้ไปเลย

คือระบบออนไลน์เนี่ยมันคงดีเกินไป
ทุกวันนี้ใครก็มีมือถือนี่คุณมิ้น

ติดเลยนะ เออนะ เร็วกว่าอีก
แล้วจะต้องเสียเงินเพิ่มขึ้นอีกสิบเท่า
เพื่อจะซื้อตู้กรองน้ำ
ที่มีระบบออนไลน์เสียปุ๊บ

ที่เขาดูแลสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

มีหน้าที่และก็มีการดูแล

ที่เขาร้องเรียนมาที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมา
ออกจากตู้กรองน้ำเครื่องละห้าแสนแล้ว

ท่านผู้ชมก็คงจะรู้นะฟุตซอลเขาเล่นกันในที่ร่ม
เขาไม่ได้เล่นกันกลางแดดเป็นสนามฟุตบอล
แต่ว่าเอาสนามฟุตซ้อนไปอยู่กลางแดด

เสาแสงสว่างใช้โซล่าเหมือนกันนะครับ
อันนั้นก็ไปอีกหลายร้อยล้าน
แล้วนอกนั้นก็ยังมีเรื่องของมัสยิต

คนที่ทำธุรกิจและล้มละลายบริษัทรับเหมาเนี่ย

แล้วก็ยังมีอีกในเรื่องของ
ศูนย์ราชการที่ของสอบตไปซื้อโรงแรมเก่ามา
แล้วจะมาทำเป็นศูนย์ราชการของสอบต.
เขาก็ชี้แจงมาเขาก็มีเหตุผลของเขา
เอกประวิทย์เนี่ยเขาก็ต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนไป
เหมือนในสภายุคที่ผมอยู่ว่านาฬิกาเนี่ยในสภาเนี่ย

พอไปเปิดดูเนี่ยมันทำไมต้องซื้อเครื่องเป็นแสน
เขาบอกว่าจะต้องให้นาฬิกาทุกเรือนเนี่ย
มีเวลาแม้กระทั่งวินาทีตรงกันเลย
ถามมิ้นจริงต้องการแบบนั้นเลยเหรอ?

สงสัยจะแข่งวิ่งแข่งโอลิมปิกหรือเปล่า คือมันควรมัน เหมือนกับอันนี้แหละครับ

ด้วยไหมเพราะมันเป็นแค่ตู้กรองน้ำมันไม่ได้ช่วยชีวิตใครออนไลน์เนี่ยคือมันน่า
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการช่วยชีวิตกระทันหันรวดเร็วนะฮะทุกวันนี้เรามีโทร
มือถือกันหมดแล้วนะครับผมก็คิดว่า เครื่องที่แพงขึ้นมาเนี่ย
หลายสิบเท่าเนี่ยมันไม่มีประโยชน์

แล้วก็ซื้อได้เพิ่มขึ้นอีกสิบเครื่องยี่สิบเครื่องดีกว่า
ต้องรอดูกันต่อแหละว่าเขาจะมีชี้แจงอะไรอีก
ตอบคำถามชาวบ้านและประชาชนได้มากกว่านี้อีกไหม

วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ